ตาลีแต่งงานแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นห้าปี

จะมีลิงกวินี่ปู ลิงกวินี่ปู
กับลาวิโอลี่แอร์ทัฟเฟิล

ปี ฝึกทำเองเหรอ Go to school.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
วันเสาร์ก็ถึงเวลาที่เหล่าคนรักเส้นจะมารวมตัวกันที่หน้าจอแล้ว
ล่ะค่ะ ซึ่งการ on tour ในจังหวัดเชียง

เราได้พบกับข้าวซอยเส้นปาปา
เมนูเส้นเก่าแก่ของชาวจีนยูนาน

แต่ดูท่าแล้วนักเล่าเส้นของเรายังติดใจสาวเหนือเอ้ย
ติดใจบรรยากาศและเมนูเส้นที่เชียงใหม่นี้เอามาก
เลยขออยู่ออนทัวร์ที่นี่อีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งเราได้เดินทางขึ้นเขาระยะทางหลายสิบกิโลเมตร

ก่อนจะลงมาที่ตัวเมืองเชียงใหม่
นี่ก็ขับมาตั้งไกลแต่น้ำมันก็ยังคงเหลือ
แถมยังแวะไปเที่ยวได้อีกหลายที่
เห็นออนทัวร์ระยะทางไกลแบบนี้ไอ้น็อตของเห่า

ก็พี่เขารู้ว่ามาทริปนี้เนี่ยมีแต่ประหยัด
เพราะมีภาษณะคู่ใจต่อให้ขึ้นเขาลงห้วย
หรือเดินทางไกลแค่ไหนก็มั่นใจในความคุ้มค่าได้เลยเจ้า
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเริ่มการค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันแล้ว

เมนูเส้นอร่อยๆรออยู่นะเจ้า
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

ค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับผม
สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่

ผมจะพาคุณผู้ชมชิมไปแล้วก็แชร์ไปด้วยครับผม
เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้จะเป็นอย่างไร

เมนูเส้นอนาชาติเมนูแรกของวันนี้
ขอเริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วกันค่ะ

ก็ได้ออนทัวร์มายังจังหวัดเชียงใหม่ก็หลายครั้ง
ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก็หลายร้าน
อย่างเช่นเมื่อครั้งที่เราออนทัวร์ไปค้นหาร้านเส้นระดับตำนานในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็ได้พบกับร้านน้องหนึ่งโภชนา
ครั้งหนึ่งนะคะได้มีโอกาสทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อถวายแด่ราชวงศ์ของไทย
เมื่อครั้งเสด็จมาประทับที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ค่ะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่ที่ครองใจชาวเชียงใหม่มายาวนานกว่า ห้าสิบสาม ปี
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้
เป็นหนึ่งในตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขายดิบขายดีมามากกว่า หกสิบ ปี

ฝากคุณน็อตพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าว่าร้านนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
เรื่องราวของร้านเมนูเส้นอนาชาติร้านแรกของเราในวันนี้นะครับผม
เป็นเรื่องราวของร้านกาแฟช้างม่อยที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
จะบอกได้ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับแทบไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้เลยครับ
เพราะว่าเปิดให้บริการมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วครับ
เรื่องราวของร้านกาแฟมาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะเป็นอย่างไรเจ้าของร้านรอเราอยู่ข้างในแล้วครับ
อตพาพวกเรามาถูกร้านแน่นะคะ ชื่อร้านว่าช้างหม่อยกาแฟจะมีก๋วยเตี๋ยวขายได้ยังไง ขอตามคุณน็อตไปดูหน่อยแล้วกันว่าจริงหรือเปล่ามั่วปะเนี่ย

มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยวถามถึงจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก่อนเปิดมายาวนานกี่ปีแล้วครับ

สองสี่เก้าเก้า ตอนนั้นผมเพิ่งอายุได้หนึ่งยังยังไม่เกิดนะฮะสองสี่เก้าเก้า

คุณพ่อก็ขายกาแฟไข่ลวก ขนมปัง

แล้วก็มาประมาณสัก สี่ห้า ปี โดยที่คุณพ่อผมเป็นคนชอบทำอาหาร

ก็พัฒนาเรื่องทำลูกชิ้นเรื่อง ก็คิดว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวดีไหม
เพราะก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนหาทานยากสมัยสมัยจอมพลสฤษดิ์อะไร

แต่นั้นมาจนกระทั่งคุณพ่อทำอยู่ ประมาณสัก ยี่สิบกว่าปี ถึงสามสิบปีผมก็มาทำต่อ

ครับผมเริ่มทำเองเมื่อตอนอายุสามสิบเจ็ด ครับผม

สมัยก่อนขายดีไหมความนิยมของการทำก๋วยเตี๋ยว

ย้ายไปอยู่ถนนมาตรงโรงเรียนยุพราชก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่

ทำไมถึงไม่เป็นช้างม่อยก๋วยเตี๋ยวล่ะ

เตี๋ยว เด็กสมัยนี้เข้ามาก็ ขอกาแฟมอ
กล้าถ้วย ไม่มี พอเห็นป้ายอย่างนี้ไง กาแฟเย็นโอ้แล้วก็โอเลี้ยงยกล้อ มีไหมไม่มีมีแต่กาแฟโบราณ อ่ากาแฟโบราณต้องสั่งอะไร

ทุกวันนี้ยังขายอยู่ ยังเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณพ่ออยู่ เอาละครับผมนะเปิดมายาวนานหกสิบ ทุกวันนี้ยังขาย คุณพ่ออยู่
ขายดีขนาดนี้เดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวดีกว่าว่ามีเคล็ดลับความอร่อยยังไง
ก็เคยไปร้านกาแฟมาก่อนนี่เอง
แต่ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นของร้านจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
แต่รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่ก็ถูกอกถูกใจ
ชาวเชียงใหม่มากกว่า หกสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวเราตามสองหนุ่มรุ่นใหญ่เข้าครัวไปดูหน่อยแล้วกันว่า
ความอร่อยของร้านช้างม่อยกาแฟแห่งนี้
จะมีอะไรบ้าง

กับร้านกาแฟช้างม่อยอย่างนี้นะครับผม
เอาที่น้ำซุปกันเลยเฮียน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับเนี่ย

แต่เรื่องกลิ่นและรสชาติมาจากเครื่องเทศตัวนี้

น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวถือเป็นหัวใจสำคัญของร้านช้างม่อยกาแฟเลยล่ะค่ะ
ด้วยเหตุนี้เครื่องเทศทั้งห้าชนิดที่ใส่ลงไป
เฮียเจดจึงต้องไปเลือกเองช่างเองตวงเอง

ไม่อย่างนั้นรสชาติคงไม่ถูกปากชาวเชียงใหม่
มายาวนานถึงหกสิบปีอย่างนี้ล่ะค่ะ

น้ำซุปเดือดเดือดเสร็จประมาณ สิบห้านาทีเสิร์ฟได้

ต้องเดือดอยู่ตลอดเวลานะครับผม
สาเหตุที่น้ำซุปจะต้องเดือดอยู่ตลอดเวลานะคะ

จะทำให้เกิดไขมันลอยขึ้นมา

แล้วยังทำให้น้ำซุปมีกลิ่นคาวอีกด้วย
ดังนั้นการตั้งไฟให้น้ำซุปร้อนตลอดเวลา
จึงทำให้ไขมันไม่จับตัวเป็นก้อน
เวลายกเสิร์ฟให้ลูกค้าก็จะซดน้ำซุปได้คล่องคอ

อันนี้อะไรเอ่ย

มีเนื้อตุ๋นและนี่เอ็นตุ๋น

เราก็มีแบบนี้ ทำเองเลย อันนี้คือเราทำเองเลย วิธีการทำบอกได้ไหมเราใส่อะไรบ้าง
ก็ใช้เอ็นเอ็นของวัวเนี่ยเอ็ นของวัวครับ
กับเนื้อของวัวครับหลังจากเราปรุงรสเสร็จอืมนะ
ใส่พวกผักชีลงไปหน่อยรสชาติมันจะอร่อย
อร่อยหอม ทำสร้างชื่อเสียงให้ร้านมาก
ตัวนี้เลยก็คือสูตรของคุณพ่อเลย สูตรของพ่อเลยสูตรของพ่อเลย.
อันนี้ทำมายาวนานตลอดหกสิบปีที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้หมด
ที่สองเป็นรุ่นสองรุ่นที่สองแล้วนะ

เส้นเราก็มีเส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่

คือจะเรียกตามชื่อตะเกียบคือขนาดของมันจะเท่าตะเกียบ อ๋อ

อันนี้เป็นเส้นที่เราใช้กันมาตั้งแต่ยุคคุณพ่อเลย

จะมีแต่เส้นใหญ่กับเส้นหมี่แค่นั้นสองเส้น

ตอนหลังก็มาพัฒนาขึ้นมาก็มีเส้นหลากหลายนะครับ

งั้นวันนี้เดี๋ยวขอลองชิมเป็นเมนูเส้นหมี่แล้วกัน

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมก๋วยเตี๋เนื้อในตำนานนะครับ

จิ้มที่ว่าทำสร้างชื่อเสียงให้ร้าน

มาพูดถึงตัวของน้ำจิ้มขากันบ้างดีกว่าครับในนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
ตัวหลักคือข่าพริกแห้ง รากผักชี นะเกลือน้ำตาล สายชู แค่นั้นนะฮะ ครับ

แล้วก็หมักไว้เหมือนเราหมักกะปิ พอเราจะจะจะมาจะประเสิร์ฟ อ่าฮะ
ก็ผสมน้ำโพลาริสเพื่อให้มันอยู่ในความเข้มข้นในพอดี

พอมันเหมือนกะปิตอนเราหมักเนี่ยลองชิมดูครับลองชิมดูครับ โอเคครับ
เริ่มจากจิ้มก่อนก็ได้ลูกชิ้นเอ็นลองทาน ลูกชิ้นเอ็นนะลูกชิ้นเอ็นที่บอกว่าที่ไหนไม่มีเลย
มีที่นี่เดียว มีที่เดียวครับเชียงใหม่มีที่เดียว
เชียงใหม่มีที่เดียวเลยจริงเหรอไม่มีใครทำเลยเหรอ มีแต่ว่ามันไม่มีเป็นไม่มี
ไม่เคยมีใครได้พูดถึงมัน แต่ลูกชิ้นเอ็นจะพูดถึงแต่ร้านผมร้านเดียว
เป็นไงบ้างครับ รสชาติ กรุบกรอบแล้วก็หอมหอม กรุบกรอบ หอม
หอมกลิ่นเครื่องเทศมากเลย อืม ครับผม ลองชิมเส้นกับ ซุปนะ เส้นกับ
เปื่อย เนื้อเปื่อยก็เป็นอะไรที่คนชอบมาก ครับ เนื้อเปื่อยนี่นะ
เนื้อเปื่อย ของเราตุ๋นเนื้อเปื่อยก็ไม่เหมือนคนอื่น
เป็นสูตรของแต้จิ๋ว ซึ่งเป็นซึ่งว่าเป็นพอคนจีนมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะ อืม
ทำให้ร้านเราขายดีขึ้นเพราะอะไร รสชาติมันเหมือน รสชาติ อาหาร ก๋วยเตี๋ยว จีน ก็เลยขอ ร้องขอที่จะมา
จีนจืดกว่าร้านผมอีก ดูดูมันเข้มข้นและถูกใจคนจีนมาก
สังเกตแขกในร้านนะจะมีจีนมีต่างชาติมาเยอะแยะ
สมัยก่อนเนี่ยแขกส่วนใหญ่ก็คือคนท้องที่ คนท้องที่
พวกข้าราชการพวกผู้ว่าพวกนายอำเภอถ้ามาก็ต้องมาเยี่ยมร้านผมก่อน
ยังไงก็ต้องมา ยังไงต้องมาผู้ว่าทุกคน
คือมาเชียงใหม่ถ้าไม่มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้าน ไม่ถึงเชียง
ไม่ถึงเลยใช่ไหม เมื่อก่อนก็เป็นแขกบ้านแขกเมืองแขกผู้ใหญ่
ปัจจุบันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเยอะขึ้น เยอะเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
แบ่งเป็น นักท่องเที่ยวจากโซนไหนเยอะมาก จีนเยอะเลยเหรอ เราก็จะได้ได้ได้มีรายได้เพิ่มจากตรง จีนเยอะที่สุด จีนมาประมาณร้านผมนี่จะมีแขกจีนประมาณหกสิบนอก
สิบเปอร์เซ็นต์ของแขกนี่เป็นคนจีนเหรอ แล้วเขารู้จักร้านเราได้ไงอะ คนจีน ก็สมมุติว่ามีสองคนมาทาน เขาก็จะจะถ่ายรูปก๋วยเตี๋ยว อืม
เสร็จแล้วส่งไปให้เพื่อนเขา อืม ถ้าเพื่อนเขาอยู่เชียงใหม่พอดีแป๊บเดียวก็มากันละ มา แป๊บเดียวก็มาเลย

บางคนก็มาทานข้าวซอยฝรั่งชอบมาทานข้าวซอย
ฝรั่งชอบข้าวซอยแต่คนจีนชอบก๋วยเตี๋ยว เราก็
เมื่อก่อนเราไม่มีเราเพิ่งมามีทีหลังข้าวซอย
ก็เอาเนื้อเปื่อยเอาเนื้อสดใส่ได้หมดทุกอย่าง

กว่าหกสิบปีแล้วครับอะโอเคผมว่า

จะยังไม่เคยมาลองทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านกาแฟช้างม่อยแห่งนี้นะฮะร้านเปิดปิดกี่โมงครับ

มาถึงเชียงใหม่บอกรถแดงหรือรถตุ๊กว่าช้างม้อยกาแฟทุกคนรู้จักหมด มาหมด รู้จักหมดครับ

ช่วงหน้าเรามีพาสต้าอร่อยอร่อยมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ฟินกัน แต่ตอนนี้อดใจรอสักครู่

มาออนทัวร์ไปพร้อมกันในช่วงหน้าค่ะ